อ่าก็ได้ลูกสาวมาด้วยความรักแหละนะลูกสาวน้องอันนาค่ะตอนนี้โตแล้วนะคะ
ซิงเกิลกลัวใจของเธอเล่าเรื่องราวช้ำรักที่ผ่านมา
แถมในเอ็มวีเนี่ยเอาแฟนเก่ามาเล่นด้วยค่ะคุณการ์ดสุรพิษนะคะ
หากว่าในอนาคตจะแต่งงานใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือจะแต่งกับผู้หญิง
เขายินดีและพร้อมเปิดใจอธิบายให้ลูกเข้าใจแน่นอนค่ะ
ปีครับผมตั้งแต่มีลูกน้องอนาหกขวบพอดีตอนนี้กำลังขึ้นป๑แล้ว
เขาแบบเฮ้ยเริ่มโตแล้วเขาเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบอยากหวนกลับมาแบบในวงการอีกทีหนึ่ง
ครับก็คือจะอกหักตลอดอะไรอย่างนี้
ชีวิตปัจจุบันล่ะคะมีความรักที่ดีไหมคะ
ไม่มีครับ หกปีอะพี่คือตั้งแต่มีลูกเราแบบทุ่มเทเขาหมดเลย
เรื่องฟงเรื่องแฟนอะไรอย่างนี้ก็แบบไม่มีเลย
อนาคตถ้าเรามีแฟนเนี่ยลูกเข้าใจไหมคะ เคยเคยเล่าอธิบาย ทุกทุก
ทุกครั้งที่นอนกับอาร์ตเนี่ยเขาจะถามตลอดเลย
ป๊าป๊าค่ะเกย์คืออะไรเราจะเล่าให้เขาฟังทุกอย่าง
คือตอนนี้ถามเขาได้เลยยิ่งกว่าข้อสอบอีก
ครอบครัวใครครอบครัวมันนะคุณผู้ชมก็มีการอธิบายให้ลูกเข้าใจแล้ว
ถ้าเผื่อว่าใครจะไปดราม่ากับครอบครัวเขานะคะ
เขาไม่ได้ปิดบังลูกนะคะ ใช่แล้วค่ะ